เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
ระหว่างโชเฟอร์แท็กซี่กับหนุ่มรายเดอร์ส่งของ
ไปดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทุกผู้ชมครับ
เสื้อสีดำเนี่ยฮะ แล้วก็เนี่ยเสื้อสีขาวเนี่ยฮะ แถวนั้นมาช่วยกันห้ามเอาไว้นะครับสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
ตรงนี้เป็นหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับบนถนนกาญจนาพิเศษ
ใกล้กับโรงเรียนเทพสุรินนนทบุรี
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับชายเสื้อดำในคลิป
ที่เป็นพลเมืองดีมาช่วยห้ามเหตุการณ์มาช่วยหย่าศึกนี่ครับคุณคมกริตสุรินทร์อายุสามสิบสองปีในคลิปเขาเสื้อดำนะ อ่าแต่ที่ไปคุยเสื้อดำนี่คือผู้สื่อข่าวของเรา ค่ะ
คุณคมกริจเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรายเดอร์กับแท็กซี่ขับรถตามกันมา
แล้วมาจอดในที่เกิดเหตุนี่แหละ ก่อนที่รายเดอร์ จะไปทำร้ายคนขับแท็กซี่ก่อน
ด้วยการต่อยไปครั้งหนึ่งเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยไปห้าม
ตอนนั้นต่างฝ่ายต่างโมโห แล้วอยู่ๆคนขับแท็กซี่ก็เตะตัดขารายเดอร์จนล้มลง
แล้วเหตุการณ์ก็ชุนละมุนกันอีกรอบนึง ทางรายเดอร์ตอนนั้นเนี่ยคุณคมกริตบอกว่า
ชักมีดออกมาด้วยนะครับแล้วก็ตะวัดไปมาด้วย
อีกคนที่มาช่วยห้ามคือพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นนะครับก็มาช่วยกันห้าม
นะแล้วก็แยกทั้งสองคนออกไป
สาเหตุเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้

เหมือนกับแท็กซี่เนี่ยขับไปปาดหน้า
เพื่อจะไปรับผู้โดยสารที่ข้างทาง
ทั้งสองฝ่ายก็เลยจอดรถมาเคลียร์กัน
ซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าไม่มาห้ามกันเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าป่านี้จะเจ็บกันหนักหรือเปล่า

น้องรายเดอร์ก็อย่างว่าแล้วก็ต่อยหน้าพี่แท็กซี่
ถ้าเห็นในคลิปก็คือ ลุงแท็กซี่เขาเปิดก่อน

ก็ด้วยอารมณ์การขับรถปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา

จังหวะพี่มาเจอพอดีก็ ลงเข้าไปห้าม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยครับ
ก็ห้ามพักหนึ่งก็เกิดเหตุ
ไม่คาดคิดลุงเตะตัดขาน้องรายเดอร์
ก็ ถือมีดมาด้วยความไร้สติไร้แบบ
อารมณ์ พี่ก็เห็นท่าไม่ดีก็เลย ผลักพาน้องรายเดอร์
อุ้มน้องรายเดอร์กันออกไปเพื่อไม่ให้เกิดเหตุประทะที่แบบร้ายแรงกว่านี้ฮะ
เหมือนมีดมีดสั้นครับมีดปอกผลไม้แหละแต่ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็เห็นไม่ชัดก็เห็นแค่มีดแล้วก็บอกน้องให้มัน เก็บไปเลย
มันไม่คุ้มหรอกอะไรประมาณนี้มันก็ฟังพี่
ก็ ยังดีที่มันฟังครับผม

คือสุดท้ายแล้วถามว่าเอาแล้วจบลงยังไงนะครับ
คุณคมกริจบอกว่าพอทั้งสองฝั่งถูกแยกออกไป
ก็สงบสติอารมณ์กันได้ก็เริ่มใจเย็นลง
ฝั่งของรายเดอร์ที่เป็นชายหนุ่มอายุน้อยกว่าโชเฟอร์แท็กซี่
ก็เลยยอมเข้ามาขอโทษแท็กซี่
แต่ช่วงเอามีดออกมาแล้วตะวัดเนี่ยไปโดนหน้าท้องเขาเจ็บ
เนี่ยรายเดอร์ก็เลยพาโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
ไปทำแผลแล้วก็ไม่ได้ติดใจที่จะแจ้งความเอาความซึ่งกันและกัน
ก็เลยไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรใคร
แต่มันก็น่ากลัวนะคะมันไม่ใช่แค่เตะต่อย
คือมันก็มีมีดด้วยไง
สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าถ้าเคลียร์กันไม่ได้ไม่ต้องจอดเคลียร์นะผมว่านะ
คือสงบสติอารมณ์ของตัวเองแล้วก็แยกกันแยกย้ายดีกว่า
จอดเคลียร์ทีไรมีเรื่องทุกที ครับ นะคะ ส่วนเรื่องนี้ที่ลบบุ